พาคุณผู้ชมไปฟังความประทับใจ
ของครูบำนานชาวอุบลราชธานีนะคะ
เมื่อครั้งที่เขาได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าช่างจัดทำพระพลาที่ประทับ
เสวยพระกรยาหารในหลวงรัชกาลที่เก้า
เขาบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ถวายงานรับใช้ถึงสองครั้งสองคราค่ะ

ผมก็ได้รับมอบหมายทำ
นายสมุทรภาววิจารณ์ข้าราชการครูบำนาญวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
ชาวอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี

เมื่อพูดถึงครั้งที่เคยได้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถึงสองครั้งด้วยกัน
เมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร
ทหารตำรวจตระเวนชายแดน
คณะลูกเสือและลูกเสือชาวบ้าน
ที่อำเภอเขมราชในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
สมุทรเล่าว่าครั้งนั้นได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าช่าง
จัดทำพลับพลาที่ประทับเสวยพระกยาหารกลางวัน
หลังจากนั้นพระองค์พระราชทานบทเพลงพระราชนิพลเราสู้
พร้อมกับรับสั่งว่าให้นำไปใช้ประโยชน์แก่ประชาชน
เป็นเพลงปลุกใจแก่ประชาชนตามแนวชายแดน
ในการต่อสู้กับภัยคุกคามในพื้นที่
ต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีโอกาสได้ถวายงานใกล้ชิดอีกครั้ง ในกิจการลูกเสือที่ค่ายลูกเสือตำบลพระลาน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในพื้นที่อำเภอนาตาลค่ะ
ครั้งนั้นนายสมุทรได้รับหน้าที่เป็นผู้เชิญธงถวาย เพื่อพระราชทานแก่ประธานรุ่นลูกเสือชาวบ้าน
โดยได้นำภาพประทับใจและภาพประวัติศาสตร์ครั้งดังกล่าวติดเอาไว้ที่ฝาผนังบ้าน
ถึงแม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ยังสร้างความประทับใจอย่างไม่รู้ลืม
ขณะที่บทเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้ที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ก็ยังคงดังกึกก้องอยู่ในใจค่ะ